รักมากแค้นมากถึงขั้นตามกันจากอดีตชาติ

พี่สาวฝันว่าไปเห็นภาพผู้หญิงคนนี้

มีอยู่วันหนึ่งแฟนโทรมา

แต่เสียงที่ฝั่งนู้นที่ตอบกลับมา

คณิน ได้ยินไหม มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่ม